สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ข้าวใส่ไข่สด ใหม่ โอ้ แม่วันนี้เสียงนุ่ม ให้เยอะ
เอาไปข่าวแรกในวันนี้ ฟิ ตเลย โหวันนี้ฟิต ไม่คุยไม่คุยอะไรกันหน่อยเหรอครับ
คืออย่างนี้ พอดีว่ามันมีเรื่องของลอตเตอรี่เข้ามา อะไรฮะพี่หนุ่ม
เหรอคือมีแม่ค้าคนหนึ่งเนี่ยเขาไปรับลอตเตอรี่มา
ปลอมใช่ไหม เออมีเลขสามเลขหน้าสามตัวกับเลขท้ายสามตัว
เขากดเช็คแล้วมันผ่าน ก็แสดงว่าแท้ นี่ เขาก็เลยจ่ายเงินไป สองหมื่น บาท
ให้คนที่เอาลอตเตอรี่ไปแลก เอามาขึ้นเงินอย่างเงี้ย
เขาเอาไปแลกกับแม่ค้า อ่าหลังจากนั้นแม่ค้าเนี่ย อ่า
ก็เอาลอตเตอรี่เนี่ยไปขึ้นที่กองสลาก อ่า
ถูกร้อยหนึ่งเอามาขึ้นเขาเก้าสิบห้าบาท

กองสลากบอกเลยเฮ้ยนี่มันปลอม

ก็บอกนี่มันปลอมเธอไม่เชื่อกลับบ้านปุ๊บเอาต้มน้ำเลย
อ๋อมันล่นออกมาเลย อ๋อ ล่นเลยสองหมื่นเรียบร้อยแล้ว
ล่าสุดครับพันธุรกิจเอกบุญส่งจันทรีศรีครับ
ผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งของรัฐบาลเนี่ยนะฮะก็เปิดเผยแล้วบอกว่า
จากกรณีที่มีการปลอมแปลงสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ
รวมทั้งแก้ไขแถบพิมพ์ตัวอักษรด้านข้าง
ซึ่งการกระทำดังกล่าวเป็นความผิดอาญานะครับ
มีโทษจำคุกนะฮะแล้วก็ยังมีการปรับอีกด้วย
ทั้งนี้ครับอยากให้ผู้ประกอบอาชีพรับซื้อรางวัลนั้น
ใช้ความระมัดระวังการตรวจสอบสลากอย่างละเอียดถี่ถ้วนหน่อย

เบื้องต้นครับให้ใช้วิธีการเปรียบเทียบกับสลากของจริง
ของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดนั้นๆ
เพื่อหาความแตกต่างกับสลากที่ต้องการตรวจพิสูจน์
เช่นตรวจดูคุณลักษณะนะฮะทั่วไปของสลาก
คือความหนาความบางของกระดาษ
รูปภาพสลากขนาดของตัวเลขแล้วก็ขนาดของตัวอักษรนะครับ
รวมถึงมีการตรวจสอบคุณลักษณะพิเศษของสลากด้วย
โดยให้สังเกตนะครับว่ากระดาษที่ใช้พิมพ์สลากนั้น
จะมีลายน้ำในเนื้อกระดาษเมื่อส่องกับแสงไฟสีขาว จะเห็น

จะมองเห็นลายน้ำรูปนกวายุพักในเนื้อกระดาษ
เราเคยพูดไปแล้วไงว่าจะมีนกไว้

และเมื่อส่องกับแสงไฟสีม่วงหรือแสงยูวี
คุณจะมองเห็นเส้นไหม เออนี่ฮะ
คุณจะเห็นเส้นไหมนะฮะ
แล้วก็เส้นที่พาดผ่านตัวเลขมีลักษณะเรืองแสง
หรืออาจใช้น้ำสะอาดมาถูบนสลากนะครับ
ซึ่งหมึกที่ใช้พิมพ์ตัวเลขบนสลากของจริงเนี่ย
เมื่อถูกน้ำแล้วมันจะไม่ละลาย
นอกจากนี้ครับยังสามารถใช้วิธีตรวจหาร่องรอยการแก้ไข
หรือว่าตัดแปะตัวเลขบนสลากได้
โดยใช้กล้องหรือแว่นขยายส่องบริเวณจุดที่สงสัยว่า

เช่นบริเวณหมายเลขสลากหรือว่างวดวันที่
โดยนำตัวเลขจากสลากฉบับอื่น
มาปะทับลงบนตัวเลขที่ไม่ต้องการ

เพื่อให้ได้หมายเลขที่ถูกกับสลากที่มันกำลังออกรางวัลอยู่
รวมทั้งการแก้ไขด้วยวิธี ขูด ลบลอก
ตัวเลขเดิมที่ต้องการจะให้ออกให้ให้ออกรางวัลมา
ใช้กำจัดออกไปนะครับแล้วก็เอาอันอื่นมาปิดแทน

มันทำขึ้นมาไม่รู้ด้วยวิธีไหนอะ เออ
แต่มันถูกอะมันผ่านอะมันผ่านการสแกนอย่างนี้มันถูกอะ

เออมันน่ากลัว สองหมื่นจ้า ทุกวันนี้คือ ไปเลยเนาะ
ถ้าสมมุติเป็นรางวัลใหญ่นี่จะขนาดไหน
พี่เช้าไม่ต้องกลัวหรอกทำไมอะเพราะพี่เช้าเล่นใต้ดินอยู่แล้ว

ครับผมนะฮะเรื่องราวของหวยผ่านไป
แต่ก็ยังน่ากลัวอยู่ดีเพราะตอนนี้มิจฉาชีพเยอะมากบนโลก

อุทาหรณ์ซื้อของ ผม โดนตลอดคุณมดดำแล้วคุณโดนมาบ้างไหม มิจฉาชีพ

ทุกวันนี้ปวกที่บ้านผมผอมหมดแล้ว ผม

เขาเรียกว่ามิตรเนี่ยแหละแต่ตอนนี้ไม่ใช่มิตรแล้ว

เลหลังพี่ มิดด้ามมิดด้าม ครับผมมิดคอ
อุทาหรณ์ซื้อของออนไลน์ครับคุณผู้ชม
เจอฟองน้ำขนาดเท่าปลายนิ้วครับ
บอกเล่าถึงประสบการณ์เกี่ยวกับการสั่งซื้อของออนไลน์
ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะฮะสำหรับเด็กครับ

แต่เมื่อสินค้าสินค้าเนี่ยถูกส่งมาถึงเนี่ย
เปิดดูพบว่ามีขนาดเท่ากับปลายนิ้วหัวแม่มือฮะ
หรือมันจะต้องไปอยู่ในน้ำเหมือนจะพองออกหรือเปล่า
ใช่มันอาจจะโดนความร้อนหุดหดอยู่นะครับตรงนี้
เขาก็บอกว่าอันนี้คือฟองน้ำไม่ใช่กระเพาะปลานะครับผม

ฟองน้ำของเด็กไงเขาเอาไว้ถูจุเด็กหรือเปล่า
ทั้งตัวมันเล็กไปไหมไม่แต่ในโฆษณาภาพที่ใช้โฆษณาเนี่ย

เขาแบบว่ามีขนาดเท่าฝ่ามือ แต่พอส่งมาเปิดดูปุ๊บ เออ
ได้แค่นี้เองฮะนี่ครับนะฮะที่โฆษณาเห็นกลมๆอยู่
อันใหญ่สั่งซื้อฟองน้ำจากเน็ต โอโม่นะครับ

อ้ไม่ฮะ โอ้ไม่โอ้ไม่โอโม่เดี๋ยวเดี๋ยวเขาฟ้องกู
ไม่ฮะนี่นี่มันอะไรกันเนี่ยบ้าไปแล้ว

หรืออาจจะโดนไฟฉายย่อส่วนของโดราเอมอน
ก็เป็นได้ขอสามคำกับสิ่งนี้ครับ
ซึ่งโพสต์ดังกล่าวมีผู้เข้าไปแสดงความเห็นแล้วก็

ตัวเองเนี่ยได้สั่งซื้อฟองน้ำถูตัวจากเด็กนะฮะ
เว็บไซต์สินค้าสินค้าหนึ่งนะครับเป็นสินค้าออนไลน์
โดยเห็นภาพที่ใช้ในการโฆษณาเนี่ย

ตัดสินใจซื้อฟองน้ำดังกล่าวจำนวนหนึ่งชิ้นราคา สี่สิบเจ็ด บาท
ค่าส่งสามสิบโอ้นะฮะ

เป็นเงินทั้งหมดเจ็ดสิบเจ็ดบาทท่านเสียไปฮะ

ม

ไม่ต้องมาทำรายการคู่กันนี่คืออีแว้งคู่
ตั้งใจว่าจะสั่งซื้อฟองน้ำดังกล่าวจำนวนหนึ่งชิ้นนะครับ
แล้วก็ตั้งใจว่าจะซื้อให้สำหรับลูกน้อยที่กำลังจะคลอด

โดยหลังจากที่รอสินค้าส่งมาจากต่างประเทศเนี่ยรอนาน สอง สัปดาห์

สินค้าได้ถูกส่งมาวันที่ สี่ พฤษภาคมดูเป็นเรื่องเป็นราว
ซึ่งเมื่อเปิดออกดูต้องตกใจและผิดหวังมาก
เพราะฟองน้ำมีเท่าขนาดปลายหัวแม่มือเท่านั้นเอง
หรือมันอาจจะต้องไปใส่ในน้ำแล้วมันจะขยายขึ้นหรือเปล่า
นี่ไงคุณดุดดาวเขาบอกว่าพยายามมองโลกในแง่ดีแล้ว
ด้วยการคิดว่านำฟองน้ำไปแช่น้ำก่อน
จากนั้นเนี่ยจึงพองตัวขึ้นมามันจะพองตัวขึ้นมา
หลังจากที่ลองดูพบว่าขยายตัวขึ้นมาเล็กหน่อย
ไปสามน้ำแช่ไปสามน้ำแล้ว

แล้วก็บอกว่าแทบไม่แตกต่างเมื่อแห้งแล้วก็หดตัว

ตนเองรู้สึกว่าเสียใจยอมรับตรงนี้

เพราะเคยสั่งซื้อสินค้าออนไลน์ผ่านเว็บไซต์ชื่อดังอันนี้มาหลายครั้ง

ไม่นะซาร่า ยังโอเค
ตอนนั้นใครวะที่ช่างแต่งหน้าทำผมที่ซื้อตุ๊กตายางที่บอกอุ้ยทำไมถูกจังเลยตัวละแบบ
ปกติตุ๊กตายางก็จะตัวแพงใช่ไหมล่ะ
ก็แบบว่าตัวหนึ่งประมาณรู้สึกจะเหลือแบบซื้อหนึ่งแถมหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็ยางมัดผมมาถุงหนึ่ง
ส่งมาให้ไงกระเทยโพสต์ประจานสุดฤทธิ์ไง

ปรากฏว่าไอ้กระเทยคนที่โพสต์ประจานก็ต้องอับอาย

ทำไมตุ๊กตายากระเทยก็ลุมด่ากันอีกไง
ใช่ซื้อตุ๊กตายางเนอะ

เขาก็เลยคิดว่าอ้าวคนชาวบ้านแถวนั้นก็เลยรู้ว่าเป็นไปได้ไหม
เพราะว่าเวลาที่เราจะต้องไปปั้นลายขับพระพรมเนี่ย

ปีนขึ้นไปปั้นท่านหรือเปล่าหรือเวลา

ชาวบ้านเขาบอกว่านี่แหละอาจจะเป็นเพราะอาถรรพ์หรือเปล่า
ซึ่งเขาก็ไปถามที่ภรรยาของผู้ตายนะครับ

แต่พอเดินทางมาถึงที่นี่ประมาณหนึ่งอาทิตย์เนี่ย

เหรอไข้หวัดเนี่ยกำเริบหนักขึ้น ไข้หวัดกำเริบ
ก็ให้เขาอุ๊ยไปให้เขาตกใจไปเรื่อย
แต่ที่จริงข่าวนี้ก็อ่านตอนสิบเอ็ดโมงกว่านะ

ไข้หวัดกำเริบหนักจนกระทั่งวันเกิดเหตุครับ
ได้ออกไปทำงานในช่วงเช้าพอห้าโมงเย็น

พบว่าสามีของตนนั้นได้เสียชีวิตลงแล้ว

แม่งหกโมงกว่ามึงเปลี่ยนเป็นคนละคนทันทีฮะ

พี่หนุ่มอ่านตอนสิบเอ็ดโมงกว่านี่อยู่บ้านทำไงรู้ไหม

หลังถูกลือพรากชีวิตหนุ่มช่างปั้น
แต่เวลามาถึงรายการเย็นปุ๊บแม่งอุ้ยตลอดรายการมันก็งงไง คนละคน

แล้วที่นั่นก็ไม่มีเงินพอที่จะทำซาวเวลาออกเบรก

เออก็หมอคนละคน กลับมา
ก็อยู่ดีก็คือช่วงห้าโมงเย็นเดินทางกลับมาพบว่า
สามีของตัวเองเสียชีวิตไปแล้วไม่มีกำเลิบไม่มีอะไรเลย
โดยส่วนหนึ่งเชื่อว่าเป็นความอาถรรพ์ของพระพรม
ที่มาเอาสามีเอาชีวิตของสามีตัวเองเนี่ยซึ่งหลังจากเกิดเหตุ
ตนเองก็แจ้งตำรวจให้รีบเดินทางมาตรวจสอบในที่เกิดเหตุฮะ
ในที่สุดเขาสืบไปสืบมาเนี่ยความคืบหน้าล่าสุด
ลงพื้นที่ไปติดตามความคืบหน้าในกรณีดังกล่าวเนี่ย
พบว่านางน้อยสมจันทร์อายุหกสิบสี่ปี
ผู้ดูแลนะฮะความสะอาดวัดกล่าวว่า
สำหรับอาถรรพ์พระพรมที่หลายคนเชื่อว่ามีการพรากชีวิตของนายจันเทียมนั้น
ตนคิดว่าไม่น่าเป็นความจริง
เพราะเนื่องจากที่ผ่านมาเนี่ยรูปปั้นพระพรมที่ประดิษฐานอยู่ภายในวัดแห่งนี้
ชาวบ้านในพื้นที่และพระลูกวัดเนี่ยก็เป็นผู้ช่วยกันทำขึ้นมาคนละทีละนิด ทีละหน่อยทีละนิดทีละหน่อย อ๋ อ

ส่วนนายจันเทียมเนี่ยผู้เสียชีวิตนั้นทางวัดเนี่ยได้จ้างให้มาทำลวดลาย
ทำรวดแรงพระพรมเท่านั้นไม่ได้ขึ้นไปเหยียบไม่ได้ขึ้นไปเหยียบหรือไปทำอะไรหรือไปลบหลู่กับพระพรมเลย
ส่วนสาเหตุการเสียชีวิตนั้นก็น่าอาจจะมาจากหนึ่งอากาศด้วยแหละอากาศต้องยอมรับว่าร้อนจัด
ร้อนแล้วก็อาการป่วยไข้ของเขาอยู่แล้วถูกก็เลยไปเสียชีวิต
ชาวบ้านแถวนั้นเขาเลยลือกันให้แซ่ดว่านี่แหละเพราะไปลบหลู่พระพรมหรือเปล่า
ลวดลายหรือเปล่า แล้วแบบเหมือนไหลตายคุณแม่แบบไม่ได้มีสาเหตุไง

สามีก็นึกว่านอนหลับที่จริงไปแล้วอะไรอย่างนี้

ทุเรียนไงเพื่อนจะกลับจากเมืองนอก

ตายไง ตาย เรียบร้อยเลย

กินกันเป็นลูกกินอันนี้มันจะเสียชีวิตจากอาการอะไรพี่หนุ่ม

มันร้อนมันร้อนในสภาพร่างกายมันร้อนใน

กินทุเรียนแล้วห้ามดื่มเหล้าไม่งั้นจะเสียชีวิต

กลิ่นทุเรียนออก โดนโดนกระทืบ

ผม เอาพักก่อนพักก่อน ช่วงหน้ามีอะไรฮะ จิ้งจกสองหาง
เจ้าของบ้านเฝ้าจับจิ้งจกสองหาง

เหมือนสิบเอ็ดโมง มาอย่างนั้นเดี๋ยวกลับมา

สักครู่เดียวครับช่วงหน้า นี่เขาบอกว่าจิ้งจกสองหาง

การอะไร สิบสองราศีศึกสิบสองราศี

อยู่ไม่ใช่เหรอ คุณรู้สึกไงบ้างฮะ
คุณรู้สึกยังไงบ้างครับที่คุณลืมคิวแล้วคุณไม่ไปถ่ายสิบสองราศี เจ้านายว่าเนี่ย
ต้องมาดูข่าวใส่ไข่ค่ะทิ้งไม่ได้ ก็เลยก็เลยถือว่าผ่านไป
ช่วงนี้ก็เหมือนพี่เช้าเขาไม่ค่อยได้ไปเลย บอกเจ้านายว่าเดี๋ยวไปแทน

เขาถือว่าถ้าใครมีเนี่ยเมตตามหานิยม สิใช่ไหม แน่นอน
กระเป๋ากางเกง จะถูกหวยถูกลอตเตอรี่รวยใหญ่เขาว่างั้น
เจ้าของสามารถจับจิ้งจกสองหางได้
ซึ่งรอมานานถึงสามปีถึงจะจับได้สำเร็จนะฮะ

บ้านเลขที่เนี่ยหกสิบเอ็ดหมู่ที่สิบสาม
ที่อำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานี
ก็พบกับเจ้าของบ้านนะฮะชื่อว่าคุณรจนาศิรารัฐอายุห้าสิบเอ็ดปีเนี่ย
กำลังยืนจับขวดน้ำเปล่าข้างในขวดเนี่ยมีจิ้งจกอยู่หนึ่งตัว
ที่แปลกไปกว่านั้นคือจิ้งจกมีสองหาง
นะเหมือนกับคนเรามันก็มีลิ้นสองแฉกอย่างนี้หรอ

ยังวกมาได้เนอะ เหรอมัน
ก็มันถึงกันล่อนไปเรื่อยใช่ไหมล่ะลิ้นสองแฉก
บริษัทแล้วผ่าท้องเขาดูนั่น
จิ้งจกสองหางตัวนี้ตนเห็นอยู่ในบ้านประมาณเมื่อสามปีที่แล้ว
สิ่งที่เขาพยายามจะทำมาตลอดก็คือ

จะจับจิ้งจกตัวนี้มาเลี้ยงเพราะถือว่าเป็นเรื่องแปลก

จับไม่เคยได้เลยสักครั้งหนึ่ง
แล้วก็ไม่ไปไหนด้วยนะ ในที่สุดความตั้งมั่นของเขาตลอดสาม
ปีคือไอ้จับจิ้งจกตัวนี้ให้ได้ ไม่ ได้อยากจะให้มันตายแต่จะ ครับ เออ
มาเลี้ยงเป็นเรื่องเป็นราวก่อนที่จะจับได้ในช่วงกลางคืนฝันว่า
แล้วเธอนะออกไปทุ่งนาไปจับปลาปรากฏโอ้โหแล้วไปจับปลาไปได้จิ้งจก
ความฝันเว้ยความฝันก่อนจะจับได้สติสติสติ สติ แล้วยังไง อะต่อต่อ เขาฝันนะ
ได้เยอะขนาดนั้นถือว่าถ้าสมมุติคนเขาตีตีฝัน
พอช่วงกลางวัน ฝนตกเว้ย จิ้งจกตัวดังกล่าวอยู่ดี
วิ่งออกจากบ้านไปอยู่ที่กำแพงบ้าน อุ้ย
ตัวเองก็เลยถือโอกาสจับจิ้งจกใส่ขวดเลย
เก่ง ครับผม เออเออเออ

ก่อนที่จะไปทำกงเหล็กเดี๋ยวก็จะไปทำกงเหล็กหน่อย

ในขณะเดียวกันคนรู้ว่าจับจิ้งจกสองหางได้ปุ๊บ
มบ้านไปตีเลขเด็ดกัน
ซึ่งเขาก็เชื่อว่างวดนี้จะต้องมี
เขาบอกว่าตีเจ็ดสองสองเจ็ดมาจากอะไร
จิ้งจกเนี่ยตีเป็นเลขเจ็ด จอ จอจอ
หางมีกี่หางสองหาง
เพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วหกมันมาจากไหน

เจ็ด เจ็ด สอง เจ็ด สอง หกนี่แหละคือเลขเด็ดงวดนี้
เดี๋ยวพี่จะไปที่นี่ดีกว่า
หนองหานอุดรนะฮะน่าจะรู้จักกัน
แต่งวดพี่หนุ่มเห็นเลขไม่บอกจดแล้วล่ะ

เพราะงวดที่แล้วถูกนะคะ ถูกไหมงวดที่แล้ว แน่นอนสิ อ่า นี่

เออใช่นะฮะแต่พี่เช้าว่าหนึ่งหนึ่งหกหกหนึ่งเนี่ยอันนี้ก็เลขเลขน่ากลัวเหมือนกัน
เขาบอกว่าสองเจ็ดเจ็ดสองหกหนึ่งมันเหลืออีกกี่วันอย่างหวยออก
อีกเจ็ดวันใช่ไหมเจ็ดแปดวัน ใช่เพราะว่าลูกโบโบนากร
คลอดคลอดคลอดเอ่อสิบหกสิบหกน้ำหนักสองจุดหนึ่งหก หนึ่งหกน่าจะน่าจะโอเค เอาละ
แล้วก็มีจิ้งจกก็เจ็ดมานะฮะเจ็ดสองลองดู
บวกกันได้ไปเรื่อยเนอะ ใช่ เอาข่าวต่อไปเพื่อพี่หนุ่มโดยเฉพาะเลย
จริงๆจะบอกให้จะให้ทาง เช้าเขาอ่านหน่อย อะไรฮะ
เรื่องของลิเวอร์พูล โอ้โหพี่หนุ่มต้องพี่หนุ่มลิเวอร์พูลต้องพี่หนุ่ม
เหรอ เอ้าฝันร้ายตลอดชีวิตนะครับ ใช่ ขอแบบ สิบเอ็ดโมง
แฟนหาแพะแข้งบาซ่าจุดเปลี่ยนแพ้หงช็อกเขาบอกอย่างนั้น
สำนักข่าวต่างประเทศนะครับได้มีการรายงานมาชมคุณผู้ชมครับ
บอกว่าแฟนบอลของบาเซโลน่าบนโลกของทวิตเตอร์เนี่ยนะครับ
เขาเริ่มหาแพ้กันแล้วนะครับแล้วล่าสุดเนี่ยเขาไปชี้แล้วนะครับว่า
อุสมานเดมเบเล่ปีกชาวฝรั่งเศสก็คือสาเหตุนะครับ
ที่ทำให้ทีมของบาเซโรน่านั้นตกรอบแชมเปี้ยนส์ลีกนะฮะ
แบบสุดช้ำไปเลย คืออย่างนี้เขาบอกว่าเดมเบเล่นั้นมีโอกาสทองนะครับ
ในแมตช์แรกที่เขาไปยิงประตูกันตอนนั้นเขายิงกันไป สามศูนย์
แต่ว่า นาทีสุดท้ายเลยเนี่ยเดมเบเล่เนี่ยนะฮะได้รับบอลจากเมสซี่
แล้วก็ยิงไปเข้าซองของทาง เบเกอร์นะครับคือ
ก็เลยกลายเป็นประเด็นที่ว่าถ้าเกิดว่าเดเบเล่ยิงเข้าไปเนี่ย
เขาก็จะไม่ตกรอบเหมือนวันนี้ เพราะว่าเมื่อคืนนี้เขาโดนลิเวอร์พูล
ศูนย์ มันเกี่ยว มาเอาแมตช์ล่าสุดดิอย่าเอาแมตช์ที่แล้วดิ มันเป็นไปได้ยังไงอะคะ
ล่าสุดที่มีโอกาสทำแล้วไม่ได้ผมว่าดีกว่า
ดีกว่าที่ไปหาแพ้แมทเก่าอะอันนั้นมันก็มันก็ผ่านมาแล้ว

นั่ง ทำไมอะ

ลิเวอร์พูลก็รอเจอระหว่าง คืนนี้ สเปอร์กับอาแจก รอเจอคืนนี้อาแจก

ซึ่งแมทที่แล้วเนี่ยอาแจกชนะสเปอร์ไป หนึ่งศูนย์ ที่บ้านของสเปอร์

เป็นผู้ติดตามความล้มเหลวของลิเวอร์พูล นอน

ระหว่างเจอสเปอร์กับอาแจอันไหนลิเวอร์พูลอยากเจอมากกว่ากันคะ

แล้วคืนนี้อาแจกกับสเปอร์มดดำว่าใครชนะ
ตายอะไรสเปิร์มรู้จักแต่สเปิร์มสเปิร์มสเปิร์มไม่รู้จัก สเปิ

คุยกับฉันได้ทุกเรื่องเว้นเรื่องฟุตบอล
คุยกับฉันได้ทุกเรื่องเว้นเรื่องกีฬา

มาเรื่องแปลกแต่จริงบ้างดีกว่าคุณผู้ชมครับ
รูปปั้นพระจีนเข้าฝันคุณยายวัยเก้าสิบห้าปี
ขอความช่วยเหลือบอกหนาว
รูปปั้นบอกหนาวขอความช่วยเหลือ
เมื่อวานนี้ผู้สื่อข่าวได้รับรายงานนะครับผม
จากชาวบ้านนะฮะอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช
ว่ามีคุณยายวัย เก้าสิบห้า ปีชื่อว่านางผ่องนะครับ
ขาวสุวรรณอยู่บ้านเลขที่ สามสิบ นะฮะนะครับผม

หญิงชะลาที่นอนป่วยติดเตียงมานานกว่า ยี่สิบ ปีแล้วครับ
ฝันประหลาดว่ามีชายอายุประมาณ ห้าสิบห้าถึงหกสิบ ปี
ศีรษะล้านรูปร่างอ้วนลงพุงมาขอความช่วยเหลือ
พาขึ้นจากน้ำบริเวณวัดทุ่งแย้ครับ
นะฮะอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชนั่นเอง
เพราะตอนนี้เนี่ยบอกว่าหนาวมากก่อนจะยื่นเงินให้จำนวนสี่ร้อยบาท
เพื่อนำไปสร้างสาราครับจากนั้นเนี่ยได้มาเล่าให้ลูกหลานฟัง
แต่ก็ไม่มีใครเชื่อกระทั่งญาติเนี่ยที่มาจากปัตตานีได้ชวนกันไปดูจุดที่คุณยายบอก
เพราะว่าเชื่อว่าฝันดังกล่าวเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องจริงก็ได้
ซึ่งเมื่อไปถึงเนี่ยก็พบว่ามีรูปปั้นพระจีนที่หล่อด้วยปูนซีเมนต์รูปร่างลักษณะ ตรงตามที่ยายผ่องเนี่ยฝันตั้งอยู่บนก้อนอิฐบล็อกข้างกำแพงวัด ในลักษณะนั่งพิงกำแพง
สร้างความแปลกประหลาดให้กับลูกหลานยายผ่องเป็นจำนวนมาก ด้านพระรอบนะครับพระลูกวัดทุ่งแย้กล่าวว่ารูปปั้นพระจีนองค์ดังกล่าวเนี่ยมีอายุประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ ปี
ก่อนหน้านี้เมื่อประมาณ ห้าสิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยเคยตั้งหน้าพระพุทธรูปองค์ใหญ่ที่ทำด้วยปูนซีเมนต์องค์หนึ่งนะครับที่หน้าโบสถ์หลังเก่าแต่เมื่อมีการบูรณะโบสถ์หลังใหม่ได้มีการเคลื่อนย้ายรูปปั้นพระจีนออกแต่ไม่ทราบว่านำไปไว้ที่ไหนครับกระทั่งโบสถ์หลังใหม่เสร็จก็ได้นำอ่าไม่ได้นำรูป
โชคใหญ่อะเนาะ ฮะ ใช่มดไปช่วยไหม ก็ดีนะทำศาลานะ สี่ร้อย นี่ก็ในในฝันได้เงินสี่ร้อย สี่ศูนย์ไง สี่ร้อยมันหมายความว่าอะไร ก็เดี๋ยว ก็ สี่ศูนย์ เหรอ สี่ศูนย์ศูนย์ คุณยายสี่ศูนย์ เหลือก็สี่สองศูนย์ แล้วอายุยายเท่าไหร่ล่ะ เออ อายุยายเก้าห้า นะครับ
โอเค อะเบรกกันสักครู่ช่วงหน้าคุณหนุ่มเชิญออกเบรกฮะ ทำไมฮะ
ช่วงหน้ารวมตัวแก๊งเฟอร์บี้อีกครั้งมาพร้อมคนรักเป็นคู่คู่
สักครู่เดี๋ยวกลับมา
แก๊งเฟอร์บี้ไม่ขายฝันที่รวมนางเอกสวยถึงห้าคนก็มีน้องแต้ว
คุณเต้ยจรินพรคุณมิวนิษฐาน้องมิ้นท์ชาริดาแล้วก็แมทพีรณี
ดูใจแฮปปี้กันทุกคนเลยแม้จะไม่ได้หวือหวาลงภาพคู่
เห็นภาพนี้ก็ปลื้มใจดีใจแล้ว
ว่านางแก๊งแตกเนอะ รวมถึงนัดครั้งล่าสุดของแก๊งเฟอร์บี้เนี่ย ถูก
กับสถานที่ประจำอย่างร้านอาหารญี่ปุ่นเนี่ยทุกคนมาด้วยเนี่ย
แต่งตัวกันสบายแถมแต่ละคนก็ยังควงคนรู้ใจมาอีกอย่างน้องมิว
ที่แทบจะไม่เคยมีรูปคู่กับไฮโซเซนเซนนี่เป็นแฟนใครมาก่อน
บีป่ะ ไม่ใช่เถอะใครอ่าไฮโซในไอจีนะฮะ
ก็พลาดไม่ได้ที่จะมาด้วยกันหรือจะเป็นแต้วต้นมิ้นท์ภูผานะฮะ
แล้วก็แน่นอนอีกหนึ่งคนก็คือเต้ยกับหนุ่มอเล็กซ์
นอกจากความเฮฮาตามภาษาเพื่อนสนิทแล้วเนี่ย
ก็ไม่น่าพลาดที่ทุกคนจะโฟกัสที่ความหวานของแต่ละคู่ว่าประมาณไหน
แต่เสียดายขาดหนึ่งคู่ที่ไม่ได้มาด้วยกัน
ใครครับคุณแมทสงการที่ไม่ได้มาร่วมมื้อพิเศษด้วยเพื่อนก็
ถ้าอย่างนั้นก็คงจะเห็นว่าคบคู่กันนี่

หนึ่งสองสามสี่ ไฮโซเซเขาเป็นนี่ไงแฟนเก่าพี่คริส เออ อ๋อขาดไปคู่ คริสหอวัง
ของนักพี่ไฮโซทิมไฮโซพิม ฮิมฮิม ไม่ใช่

ของพี่บีอืมนั่นแหละนี่
ทำไมน้องแมทเขาไม่ไปคุณแม่

แมทนะไม่น่าน่าจะมาไม่ทันนะฮะ
น่าจะมา เป็นเพื่อนเขาเหรอเธออยู่กลุ่มเขาเหรอเธอสารแหน่
รู้น่ะ เขาอยู่ประเทศเกาหลีเหรอ อ๋ออยู่เกาหลีเหรอ อยู่ไทยเขาอาจจะอยู่ร้านกาแฟเขา
จริงหนูก็หนูก็พูดความจริงนะเขาก็อยู่ที่ร้านจริง

แล้วกัน เพราะดาด้ามีร้านอยู่นั่นไง
เขาว่างขายไม่ค่อยดีก็เดี๋ยวให้ไปสืบเรื่องนี้

มาริโอเคลียร์แล้ว
แอมพีรวัตรแซวจันจิจะมีข่าวดี
ชาวเน็ตว่าเอ๊ะเป็นงานแต่งงานวิวาหรือเปล่า
ทำเอาแฟนฮือฮาครับเพื่อหนุ่มแอมพิรวัตรของเรา
ลงคลิปวิดีโอสาวจันจินะฮะ

แคปชั่นแซวว่ากำลังจะมีข่าวดีเร็วนี้

งานนี้หนุ่มโอ้ก็ตอบแบบเปิดเผยแล้ว
แล้วก็บอกว่าไม่ทราบเรื่องและก็ยังไม่มีข่าวดีเร็วๆนี้อย่างแน่นอน ล่าสุดได้เจอหนุ่มโอ้เจ้าตัวก็เลยเปิดเผยถึงเรื่องนี้ว่าอ๋อคงแซว
บ้างครับไปกินอ่าไปกันใหญ่แล้ว ไม่มีอะไรครับ คงแซวกันเล่นๆมากกว่า ผมยังไม่เห็นครับแล้วเขาหัวเราะ เขาหัวเราะ ครับผมยังไม่ได้คุยเรื่องนี้กับจันจีนะฮะเขาหัวเราะอย่างนี้เหรอเธออ๋ออีบ้า
คงเล่นมากกว่ายังไม่มียังไม่รีบครับ
แต่ก็โอเคมันถึงวัยของผมใช่ไหมครับ

ถามว่าเคยคุยกับจันจิเรื่องอนาคตไหม
ถ้าเรื่องลึกขนาดนั้นเนี่ยยังไม่ได้คุยครับ
ตัวผมเองเนี่ยก็ยังไม่ได้คิดเลยว่าต้องว่าต้องเท่าไหร่อะไรยังไง
มันยังไกลตัวยังไม่พร้อมผมยังเด็กอยู่เลยครับ

ก็ใช่ไงที่ดังอะเนาะ

เป็นเรื่องของความสวยงามบนใบหน้าครับ
คุณผู้ชมครับนะฮะแม่ให้ผมเริ่มเรื่องนี้

แน่นอนครับว่ารูขุมขนต้องกว้างขึ้น

และที่สำคัญน่าจะดูโซม
หมองอย่างแน่นอนวันนี้เลยมี
ผลิตภัณฑ์มาแนะนำให้คุณผู้ชมได้ทราบกันครับ

นี่นี่ฮะแป้งผิวเป๊ะนะครับ

ด้วยนวัตกรรมติดแอร์ให้ผิวนะฮะ

ตบแล้วผิวใสตบแล้วเย็นเหงื่อยิ่งออกยิ่งรู้สึกเย็นสบายผิวนะครับ
เป็นแป้งอัดแข็งผสมรองพื้นที่มีเนื้อเนียนละเอียด
เน้นการปกปิดแล้วก็รูขุมขนพร้อมคุมมันและกันแดดในตัวด้วย
ที่ช่วยเบลอรูขุมขนทำให้ใบหน้าเนี่ยดูเรียบเนียนเป็นธรรมชาติ
ทำให้ผิวเนี่ยไม่ถูกทำร้ายจากแสงแดดแล้วก็มลภาวะที่อยู่เต็มท้องถนนในขณะนี้นะฮะ
รวมทั้งแสงจากโทรศัพท์มือถือวันนี้มันก็เป็นส่วนหนึ่งในการทำร้ายผิวแล้วล่ะ ถูกต้อง
เรียกได้ว่าเป็นครั้งแรกเลยนะครับที่มาอยู่ในแป้งพับแบบนี้
เวลามีเหงื่อซึมออกมาหรือว่าใบหน้าโดนน้ำจะทำให้คุณนั้นเย็นสบาย
ดีนะเหมาะสำหรับสภาพอากาศแบบนี้มากนะโดยเฉพาะประเทศไทยนะครับ
เพราะจะช่วยให้สาวไทยเนี่ยตบแป้งแล้วเหงื่อออกหรือว่าโดนน้ำ
จะรู้สึกเย็นเบาบางไม่หนักนะครับผมไม่หนักหน้า
จนได้ชื่อว่าเป็นแป้งติดแอร์ครับ นั่นแหละแป้งติดแอร์
โอ้โหทุกวันนี้มันเหมาะสำหรับคนไทยเนาะมีทั้งหมดห้าเฉดสี
เหมาะกับทุกสีผิวนะฮะหมดปัญหาหน้าลอย
ก็มีสองขนาดให้เลือกนะครับคือขนาดปกตินั่นคือสิบสองกรัมนะครับ
ในราคา สองร้อยเจ็ดสิบห้า บาท แล้วก็ขนาดพกพานะครับนั่นก็คือ สี่จุดห้า กรัมครับ
ในราคา เจ็ดสิบเก้า บาทนะครับ ครับผม ก็หาซื้อได้ง่ายๆนะครับที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะฮะ
เย็นใช่ไหมฮะ เย็นใช่ไหม อะไรนะฮะ โอ้นี่จะขอยาแก้ไข้อยู่แล้วเนี่ย

อ๋อจะอมชมพูเท่านั้น อมชมพูฮะ

คือถ้าเกิดว่าหมือมีเหงื่อออกมามันจะเย็น

คุณแต่งหน้าแล้วคุณต้องไปทำรายการสิบสองราศีบ้างนะฮะ
คุณจะให้นายมานั่งคุมไม่ได้นะครับ

ถ้าสมมุติเข้าไปฉันจะไปนะแองจี้

ตายชุติมาโพสต์ครั้งแรก
ครับ กลับมาเป็นเรื่องราวของน้องต่ายชุติมาโพสต์ครั้งแรก

พี่พิมพ์เชื่อทุกอย่างจะดีนะครับ
ก่อนหน้านี้เนี่ยมีข่าวว่าน้องตายชุดมา
ของเราเนี่ยแล้วก็คุณไฮโซทิมเนี่ยได้ออกมาโพสต์

ฝ่ายคุณทิมเนี่ยไม่ได้เอาน้องพี่พิมเนี่ยมาให้ตายเลี้ยงตามสัญญานะครับ
ซึ่งทีมเองก็ได้แถลงข่าวแล้วก็บอกว่า

ได้สิทธิ์การเลี้ยงดูน้องพี่พิมมาอย่างถูกต้อง
ถึงกระนั้นตนก็อยากจะคุยกับตายอีกครั้งหนึ่ง
หาทางออกในเรื่องนี้ร่วมกันนะครับ
โดยไม่ต้องมีคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องนั่นเอง
จากนั้นน้องตายชุติมาก็ไม่ได้ห่างหายไปจากโลกออนไลน์
ล่าสุดครับเมื่อวันที่เจ็ดนะที่ผ่านมา
น้องตายได้กลับมาโพสต์นะภาพที่เป็นข้อความนะครับผม
แล้วทุกอย่างจะเข้าที่เข้าทางเอง
งานนี้เนี่ยถือเป็นการกลับมาของตายในรอบหลายเดือนกันเลยทีเดียว

ให้กำลังใจน้องตายอย่างล้นหลามนะครับ
และเชื่อว่าสุดท้ายทั้งตายและคุณทิมเนี่ย
จะหาทางออกให้กับชีวิตคู่ได้อย่างสง่างามสวยงามครับผม

ก็ตรงกับวันที่เขาประกาศรับรองคุณทิมเป็นสอสอพอดี

อนาคตใหม่ โอ้โห
เพราะว่าเหมือนคือเหมือนพี่ตายเขาก็อยากเจอลูกไงฮะ
เหมือนเขาเหมือนว่าเขาก็เหมือนเตรียมทีมทนายอะไรที่จะแบบ

อยากได้สิทธิ์ให้ดูแลลูกบ้าง

เพราะว่าบางอย่างเขาว่าบางอย่างทั้งหมดก็ไม่ใช่ทั้งหมดที่แบบ

ช่วยให้ช่างแต่งหน้ามาปัดเธอให้หน้า หน้าเธอเหมือนเนี่ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยหน้า วอก ดูสิ หน้าคุณมันเป็น ใช้ ผิดเบอร์ไง ใช้ผิดเบอร์
ไม่เห็นคุณวีกิจในแรงเงาเขาเขาแต่งหน้าเหรอคะ หน้าขาวไม่เท่าคอเนี่ยเหรอคะ เหรอ เอาไปเทรนใหม่คุณแม่ ก็เทรนต้องแต่งหน้าหน้าเทาไงคะ เทรนอะไร เอาแล้วเทรนใหม่ล่าสุดเอาแมงสาบวางบนหน้าจ้ะ นะฮะ เอออันนี้น่ากลัว

เจอบิลค่าไฟเรียกเก็บตัวเลขพุ่งปรี๊ดถึงหลักหมื่น ก็ตัวเลขพุ่งปรี๊ดอารมณ์ของพจน์ก็เลยพุ่งตามเช่นกันนะฮะ โดยเจ้าตัวนั้นได้มีการโพสต์ภาพการจ่ายบิล ครับ
ค่าไฟนะครับด้วยการหักผ่านบัญชีพร้อมแคปชั่นบอกว่าเป็น
ไปได้ยังไงค่าไฟหมื่นสองบ้านก็ไม่ค่อยอยู่ก่อนหน้านั้น
หกพันเผลอแป๊บเดียวหมื่นสองคุยกันหน่อยนะการไฟฟ้ามัน
มากเกินอยู่บ้านคนเดียวแอร์เปิดห้องเดียวตอนกลางคืนเวลานอน
แพงชิปนี่หลังจากที่พจน์ได้โพสต์ข้อความดังกล่าวไปดาราสาว
ตุ๊กกี้ชิงร้อยชิงล้าน บอกว่าตนเองก็จ่ายค่าไฟไป หกพัน
บาทคุณใหม่เจริญปุระนะฮะก็ได้เข้ามาบอกเช่นกันว่าเดือน
ที่แล้วจ่ายค่าไฟไปหมื่นหกนอกจากนี้ยังมีชาวเน็ตแนะนำ
ให้ตรวจสอบอย่างจริงจังเพราะมีหลายคนประสบเหตุค่าไฟขึ้น
เป็นเท่าตัวเหมือนกัน ทุกคนขึ้นหมด สรุปแล้วอย่างที่คุณ หมด
เคยบอกไงบอกว่าร้อนอะอดทนร้อนแป๊บนึงนะเพราะเดี๋ยวสิ้นเดือนอะจะ
หนาวกันแล้ว เพราะเพราะว่าเมษายนเราที่รู้กันจะหนาวแล้วเพราะ บิลค่าไฟมาแล้ว
อยู่แล้วว่าค่าไฟขึ้น ค่าไฟขึ้นแล้วก็ถ้าสมมุติจะ แน่นอน
เทียบเราเทียบแบบยังไม่ต้องถูกต้องนะมันจะขึ้นประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์
ก็จะใช้คำนั้นได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะก็ก็ก็โดยประมาณโดยประมาณก็
ยังไม่มีใครอัตรามาก็แล้วแต่ว่าบ้านใครบ้างแต่อย่างคุณ
อานนท์เท่าที่ฉันรู้จักมาเนี่ยคือนางอยู่คนเดียว อยู่คนเดียว ใช่
แล้วก็ส่วนใหญ่ที่ผ่านมาที่นางถามเมื่อวานถามนางว่าทำไม
นางถึงปี๊ดคือนางออกไปกำกับละครหมดเลยกำกับกำกับหนัง
ไม่ได้อยู่บ้าน นางอยู่คนเดียวแต่ว่าก็จะมีมาแล้วก็กลับ
ไปบ้าง อ๋อเหรอฮะอ๋อเป็นจ็อบ ก็คือ เป็นจ็อบเป็นจ็อบจ็อบไป แต่ว่าอยู่บ้านอะอยู่
คนเดียว อ่า อืม เขาไปอยู่บ้านอยู่เกสต์เฮาส์อะ อ๋อบ้าน ลาดพร้าว บ้าน บ้านบ้านเขาอยู่บ้าน แต่อาจจะเพราะว่า
ตอนกลางคืนก็เปิดยาวหรือเปล่าเพราะบางทีเราก็ไม่รู้ตัว
ทุกบ้านทุกบ้านค่าไฟขึ้นหมด ไม่หลังจากวัน หน้าร้อนขึ้นหมด
นี้หลังจากเดือนเมษายนโอเคแหละมันอาจจะแบบว่าบาปบุญ
กันได้เพราะว่าเมษายนเป็นเดือนที่ไฟเนี่ยใช้เยอะที่สุด
สร้างปรากฏการณ์ปีนี้ประเทศไทยใช้ไฟสร้างปรากฏการณ์ที่
สุด คืออย่างนี้บางทีเนี่ยเราอยู่ตอนที่ไม่ใช่หน้าร้อนใช่
เราอาจจะเปิดแอร์เบอร์ยี่สิบเอ็ดเอ้ยยี่สิบห้าแต่พอมันร้อนเราอาจจะเปิด
ลงมาเท่าไหร่เนี่ยมันก็ใช้กำลังไฟมากเท่านั้น เพราะฉะนั้นเนี่ย
คุณอาจจะไม่ได้รู้ตัวไงใช่ครับเพราะธรรมดาคนเออก็เปิดแอร์เท่าเวลาเดิม
นอนทุ่มหนึ่งถึงเที่ยงคืนเอ้ยทุ่มหนึ่งตีห้าเหมือนเดิมแต่จริงแล้ว
คุณอาจจะปรับไฟปรับปรับแอร์เนี่ยให้มันต่ำลงไง
นั่นก็คือเหตุอีกผลหนึ่งแต่เหตุผลหนึ่งเอาแน่ว่าค่าไฟขึ้น
คือหน่วยของค่าไฟอะ หน่วยค่าไฟขึ้นอยู่แล้วหน้าร้อน
มันขึ้นมาประมาณอยู่แล้วอ๋อเขาจะขึ้นเฉพาะหน้าร้อนหรือขึ้นตลอด
แต่คือเขาเพิ่งปรับขึ้นช่วงหน้าร้อนเพราะเขาเพิ่งปรับขึ้นเดือนเมษา
เมษายนคือเป็นเดือนแรกที่เราเจอค่าไฟที่ค่าไฟขึ้น
เพราะฉะนั้นมันก็จะขึ้นมาสักยี่สิบกว่า
แล้วเดือนเดือนต่อไปสมมุติว่าหมดหน้าร้อนเขาลดค่าไฟไหม
ตอนนี้มันขึ้นแล้วไงอ๋อขึ้นก็ขึ้นยาวเลยใช่ไหม
ก็ขึ้นแล้วเขาบอกว่าตามตามหน่วยน้ำก็รู้สึกจะขึ้น

แต่ก็คือน้ำปลาปลาปกติมันก็เราจะไม่รู้สึกกันอยู่แล้วไง
น้ำปลาปลามันก็คือเราก็ใช้กันเต็มที่บ้านนึงก็พัน

ทั้งวันแล้วก็เลาะหลังคาออก เออ อีบ้า

เพราะมันก็มีย่าอยู่ด้วยมีอะไรเนาะ
อย่าไปฟังหนุ่มกัญชัยที่บอกว่าให้ย่าไปอยู่แต่ยง
ฉันอยู่บ้านกรุงเทพนี่แหละ เออ เอาอีบ้า ฉันไม่ให้ย่าฉันไม่อยู่ฉะเชิงเทราอยู่แล้วอีบ้า เออ อีบ้า ย่าอยู่บ้านมด มาแล้วกลับมาแล้วเหรอ เหรอเหรอ แล้วเป็ดใครเลี้ยงตอนนี้ ไม่ย่าเลี้ยงเป็ด คนเลี้ยงเป็ดด้วยเหรอ ว้าย บอกว่าฉันไล่ย่าไป
อยู่ฉะเชิงเทราอีบ้า เธอเนี่ยเลวเลวมาก ก็เอา โอ้โหเนี่ยคุณนะ โอ้เลยไล่ย่าไปเลี้ยงเป็ด
ง่ายแหละก็จากสองหมื่นกว่าปี
อนนี้มันก็ขึ้นไปสักสามหมื่นกว่า กว่า หรือ
คุณแม่ก็ย้ายก็ปิดบ้านที่

ไม่ได้หรอกบ้าเขาบ้าเขาเลี้ยงกุ

เพราะว่ามันจะได้เวลามันจะได้พอดี

อย่างที่เรารู้ว่ายายาอุรัสยาเนี่ยถือว่าเป็นดาราไทยคนเดียวนะฮะ

ล่าสุดเนี่ยคุณยายาอุรัสยาก็บินไปเมืองนอกในแต่ละครั้งเนี่ย
แต่เมื่อยายาใส่ชุดนี้ออกมาโอ้โหมันคือสวยอะนางสวยอะ

นางสวยโดยเฉพาะเสื้อตัวที่รัดเข้ารูปร่างเป๊ะเลยนะของยาย่าเนี่ย
ทำเอาหลายคนเนี่ยโอ้โห สวย นางสวยจริงถ้าต้องยอมรับว่านางสวยจริง สวย
ก็เรียกว่าแบบว่าได้ใช้แบรนด์ของหลุยเนี่ยฟรีๆเลยนะ ก็เหมือนกับออกแบบออกแบบก็จะเป็นเออของชาแนลก็ตอนนี้เราก็จะเห็นหลายคนอยู่เหมือนกันนะที่แบบแต่อย่างยาย่านี่คือหลุยส์วิตตองเป็นคนเลือกเอง
ใช่นางก็จะใช้หลุยไม่เหมือนคุณมดดำ
ใช้หลุยแต่ว่าโดนภาษีไปสองแสน
ก็ยังถูกต้องตามกฎหมายถือว่าเป็นคนดี

เนี่ยบอกแล้วอย่าเล่าอะไรให้เขาฟังเนี่ย

คุณซื้อของเข้ามาจากต่างประเทศแล้วคุณก็ต้องจ่ายภาษีถูกแล้ว

แม้ว่าคุณจะไม่อยากจ่ายแล้วต้องมาจ่ายทีหลังคุณก็ทำถูก

ก็เพิ่งเคยความรู้สึกที่แบบว่าโดนจับไง
ไง ครั้ง แรกไง เออเออ เออ ก็

ใช้ เหรอ เออ หรือไม่ก็คุณแม่ก็ต้องจ่ายให้ถูกต้องแหละ แต่เมืองไทยมันก็แพงกว่ากันเยอะนะ

โอ้โหนึกว่ายังไม่ออกมา

เด็กบอกว่าตอนนี้มีเทรนด์ใหม่เข้ามาฮะ
นะครับผมให้แบบว่าเป็นแบบแมลงสาปติดไว้ที่หน้า

ท้าพี่หนุ่มพี่หนุ่มกล้าหรือเปล่า โอ้โห ไม่เอาไม่เอา ฉันเจอข่าวใหม่ อ๋อเหรออ้ำพัชราภาใจอ่อนแล้วเหรอ เราก็ไม่รู้แต่นี่ฉันเห็น นี่นี่ข่าวใหม่คุณแม่ พัชราใจอ่อน ไม่รู้ผมไม่รู้

แชทหลุดนี่เธอ อ้างแชทหลุดนัดสยิวหนุ่มหล่อช่องดัง แชทอะไร

แชทสยิวหนุ่มหล่อช่องดัง

เขาคิดว่าเป็นน้องคนนั้นเขาเปิดเผยเชือกมาแล้ว

เขาบอกว่าดาราคนนี้เขาเปิดเผยชื่อมาแล้ว
ว่าเป็นคนนี้คนนี้คนนี้แต่ผมจำชื่อไม่ได้
บอกว่าเหมือนกับผู้หญิงเขาอยู่ข้างบน

อ๋อนี่ไงเขาเปิดเผยรูปแล้วนี่ไง ก็ใช่ไง
ดาราช่องเจ็ดเหรอเธอ ใช่เขาเป็นดาราช่องเจ็ด

นี่นี่นี่ ฮะเนี่ย ใครคุณแม่
แล้วก็เหมือนแบบว่านัดให้ลงมาหา
ทีนี้ผู้หญิงก็บอกว่าให้ส่งของมาให้ดูหน่อย

บอกเนี่ยส่งมาแล้วลงมาหาเลยนะอะไรอย่างนี้
หลังจากนั้นผู้หญิงก็เอารูปออกมา
แต่ทีนี้กำลังเช็คกันอยู่ว่ามันของจริงหรือเปล่า
หรือว่าถูกเหมือนกับถูกแกล้งหรือเปล่าน้องคนนี้

มีคนปลอมไลน์เป็นน้องบอสชนกันดาราช่องเจ็ด